ไม่เมาแต่ว่าโมโหฉุนขาดเลยที่จังหวัดตราด
ผู้ชายคนนี้ไปเติมน้ำมันเข้าปั๊มไปแล้วนะครับ
พนักงานปั๊มก็หันมาบอกว่าเออพี่เบนซินหมด
แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้พูดนี้ด้วยอารมณ์ไหน
โอ้โหพี่เขาเต็มที่เลยนั่นน่ะ
ลูกค้าขึ้นเหรอ ตบพัว ตบเด็กปั๊ม
โอ้ชี้หน้าเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ช่วงบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ในปั๊มน้ำมันพีที
สาขาท่าพริกตะบนท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
ร้อยตำรวจเอกถนอมสินว่องวัยท่านหัวหน้าชุดสายตรวจ

พบลูกค้ากับพนักงานปั๊มยืนเถียงกันอยู่
ทราบชื่อพนักงานก็คือนางสาวขจีพันธ์วิไลนุษย์อายุสิบเก้าปี
ร้องไห้ร้องไห้ไม่พอเธอมีรอยแดงเป็นปื้นที่ใบหน้าด้วย
นั่นน่ะนั่นน่ะเด็กโอ้ โอ้ยร้องลูก โอ้โหเออ
คู่กรณีทราบชื่อคือนายสุวัสดิ์ศิลาอาจอายุสี่สิบเก้าปี
พยายามเข้าไปไกล่เกลี่ยแต่นางสาวขจีพันธ์ผู้เสียหายไม่ยอมเจรจา
แล้วก็พาทั้งสองฝ่ายไปพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองตราดครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีครีม
ของนายสุวัสดิ์เนี่ยจอดอยู่นี่นี่คันนี้คันนี้นะ
ตอนมีเรื่องเสร็จแล้วไปโรงพักจอดทิ้งไว้
สอบถามนายสุวัสดิ์เล่าบอกว่าขี่รถจะมาเติมน้ำมัน
ขณะต่อคิวนางสาวขจีพันธ์กำลังให้บริการรถคันหน้า
หันมาบอกว่าน้ำมันเบนซินหมด
ให้ย้ายไปที่ตู้เติมน้ำมันตู้อื่น
ส่วนนายสุวัสดิ์เขาบอกได้ยินไม่ชัด
เพราะว่าตอนนั้นรถเยอะพยายามถามซ้ำ
แต่เขาอ้างว่านางสาวขจีพันธ์เนี่ยกลับด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เขาจึงลงจากรถไปตบหน้านางสาวขจีพันธ์
นะฮะและหนึ่งทีแล้วก็ต่อยอีกหนึ่งที

ระหว่างไกลเกลี่ยมีนายนบพรอภิบาลศรี
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับมาช่วยไกลเกลี่ย
มีการโต้เถียงกับนางสาวขจีพันธ์มีคลิปช่วงนี้เอา

เล่าหน่อย พี่ฟังมามันแก้ไขไม่ได้หนูโดนหนูเป็นผู้หญิงหนูอายุเท่าไหร่พี่หนูอายุแค่สิบเก้าแล้วเขาอายุเท่าไหร่ ก็คุณอยู่ๆคุณจะไปโดนตบได้ไง พี่ต้องถามคนของพวกพี่ นะไปโรงพัก พี่ก็เข้าข้างแต่คนของพี่ แต่เรื่องนี้มันแปลกจริงนะ
มันแปลกทั้งคนที่ลงมือกระทำและคนที่ถูกกระทำ

คือไอ้เราเนี่ยคนอื่น ไอ้เราเนี่ยคนอื่นคนตรงนั้นน่ะรู้ดี นะฮะ อะ ใช่
ขณะนั้นเนี่ยตำรวจพาทั้งคู่นะไปที่โรงพัก
เพื่อจะไกลเกลี่ยใหม่ไกลเกลี่ยต่อ
แต่ดูเหมือนเหตุการณ์จะไม่จบลงง่ายเพราะนายสุวัสดิ์ผู้ก่อเหตุนะครับ
มาที่ปั๊มอีกครั้งจำได้ไหมที่เขาบอกจอดมอเตอร์ไซค์ไว้
เออมอไซค์ยังอยู่เพื่อนขับรถเก๋งมาส่งนะครับ

ตอนเกิดเหตุนะครับมีเพื่อนขับรถวนมาคุมเชิงด้วย
นายสุวัสดิ์ก็ยังตะโกนด่าพนักงานในปั๊ม

พนักงานปั๊มที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปโรงพยาบาลตราดครับ
เพื่อให้แพทย์ตรวจร่างกายแล้วก็เดี๋ยวคงเอาหลักฐานมาแจ้งความ
โดยพนักงานปั๊มคนหนึ่งเล่าบอกว่า
เจ้าของปั๊มให้เข้าแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เกรงว่าจะถูกนายสุวัสดิ์กับพวกบุกมาทำร้ายอีก
เนื่องจากพนักงานปั๊มเนี่ยมีแต่ผู้หญิงครับ